คุณผู้ชมคะรายงานเรื่องฟ้าฝนกันเข้ามาหน่อยค่ะ
ในพื้นที่บ้านคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างนะคะ
นี่ตอนนี้คุณผู้ชมก็คอมเมนต์กันเข้ามาเรื่อยแล้ว

ช่วงที่ฝนตกแล้วมันมีน้ำท่วมขังนี้
ผู้ว่าก็ทำงานแบบหนักอยู่เหมือนกันนะคะ
ย่านบางเขนรามอินทา
จุดที่มันวิกฤตวิกฤตคลองลาดพร้าวก็ได้รับผลกระทบเยอะเหมือนกันนะคะ
นี่ดูสิไปไลฟ์กลางดึกเลยนะคะ
ผู้ว่าชัดชาติก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องของสถานการณ์น้ำ
ที่บางเขนซ้ำอีกรอบค่ะเมื่อคืน
วันก่อนเนี่ยรามอินทาไปถึงวงเวียนบางเขน
เราก็รายงานไปว่าน้ำท่วมสูงรถติดหนัก
แล้วหลายจุดตอนนี้น้ำก็ลดลงแล้วแต่ก็ยังมีบ้างนะคะที่น้ำท่วมอยู่
ทีนี้คลองลาดพร้าวคุณผู้ชมมันยังเป็นปัญหา
เพราะว่าตอนนี้น้ำในคลองสูง
สูบน้ำการระบายลงคลองเนี่ยมันยากอะค่ะ
ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เจอเนี่ยนะแถวนี้ รถไฟฟ้า
การก่อสร้างรถไฟฟ้าสร้างคอนโด
แล้วเวลามีแบบไซส์งานก่อสร้างคุณผู้ชมลองนึกภาพสิ
เศษดินเศษหินเศษปูนมันไปอุดอยู่ในท่อระบายน้ำไง
ทีนี้ต้องทำยังไงต้องให้ผู้รับเหมาเข้าไป
เข้าไปเคลียร์ ท่อต่างๆเข้าไปทำความสะอาด ครับ
เพื่อให้น้ำมันไหลผ่านได้ไม่มีพวกเศษ
พวกอะไรนะวัสดุเกาะสร้างพวกนี้มันไปอุดตันอยู่
อย่างนั้นมันก็จะระบายน้ำได้ไม่เต็มที่นะ อาจารย์ชัชชาติยังบอกด้วยนะครับว่า
เนี่ยที่อาจารย์มาลงพื้นที่บ่อยไม่ได้มาจับผิดนะ
มาให้กำลังใจคนทำงานครับอย่างผอเขตบางเขนเนี่ยอาจารย์ชัชชาติบอกพอไปสอบถามค่ะ
ก็เลยได้ทราบว่าเมื่อคืนก่อน ท่านผอเขตอยู่ดูแลชาวบ้านถึงตีสี่นะ
เออเนี่ยคือพออาจารย์ชัชชาติไปไลฟ์แบบนี้ มันได้เห็นการทำงานจริง ค่ะ
ได้เห็นว่าผอแต่ละเขตเฮ้ยเขาทำงานจริง
คือคือท่อนหนึ่งที่ที่ท่านให้สัมภาษณ์เมื่อวันก่อนที่ฝนตกเยอะเนี่ย
ท่านบอกว่าจะต้องมีผู้บัญชาการเหตุการณ์ ใช่
เป็นเจ้าภาพก็คือพอเขตนั่นแหละ ใช่
เขตไหนน้ำเยอะก็พอเขตก็ต้องออกมาทำงานอะนะฮะ
ต้องเป็นคนคอยประสานบูรณาการไงต้องบูรณาการหลายหน่วยงานมาช่วยอย่างนี้
เอากระสอบมาวางไว้ ให้คนเขาเดินกันนะ ก็ตะโกน ว่าอาจารย์มาข
คุณผู้ชมมันไม่ใช่แค่สูบน้ำออกแต่
มันต้องแก้แบบบูรณาการ ถ้าเกิดว่านั่งอยู่
ห้องแอร์ไม่ลงมาดูด้วยตัวเองไม่มีทางได้รับรู้ถึงปัญหา
การแก้ปัญหาน้ำท่วมไม่ใช่แก้แค่เรื่องดูดน้ำระบายน้ำมันต้อง
บูรณาการเรื่องการขนส่งคน เรื่องการจราจร เรื่องการให้ข้อมูลข่าวสาร เรื่องการซ่อมรถ มันต้องมีคนมาดูภาพรวม ถ้าอยู่ห้องแอร์ไม่ได้เห็น
หน้างานเราก็เหมือนเป็นมดตัวหนึ่งทำงานร่วมกัน
รถรถเสียเราก็ช่วยเข็นแล้วก็ทำหน้าที่เหมือนคนทั่วไป
ไม่ใช่เป็นผู้บริหาร แต่เรามาฟังมาดูปัญหาไง

รู้ไหมว่าทำไมท่านบอกว่ารถเสียก็ช่วยเข็น

มีคนไปวิพากษ์วิจารณ์ คือมันมี ภาพภาพหนึ่ง อืม อ๋อ อ่า
เขาบอกผู้ว่ามาแก้น้ำท่วมมาช่วยเขาเข็นรถ
ที่นักวิชาการท่านหนึ่งบอ กว่า อ่ามาช่วยเขาเข็นรถ

บางคนก็วิจารณ์บอกว่าอะไรนะ
แม่การมีผู้ว่าใหม่มันดีอยู่อย่างนะ
ดีอะไรดีเพราะว่าจะได้รู้ว่าผู้ว่าคนเก่าดีอยู่แล้ว
บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ทุกคนมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ครับ
ก็ดูเขาทำงานไปทำไม่ดีนะ

คือผู้ว่าชาติชาติก็สำรวจนะการระบายน้ำ

แล้วก็บอกให้ทางสำนักงานเขตต้องไปกำชับนะ

หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนตกลงมาไม่เยอะนะ

ลงมาประมาณสักสี่สิบเซนติเมตร
ทีนี้นี่เราก็ถามคุณผู้ชมไปเหมือนกัน

แถวนี้ก็หนักเหมือนกันครับคลิปเนี้ยที่ให้ดูอยู่หน้าจอค่ะ
ชาวบ้านที่หมู่บ้านประชานิเวศสามซอยงามวงวานยี่สิบสามโพสต์เอาไว้
แล้วเขาตั้งข้อสังเกตนี่คุณผู้ชมเขาบอกว่าไม่น่าล่ะ
น้ำระบายไม่ได้ ท่วมมาถึงหัวเข่า ครับ
ปัญหาคือคือท่อฝาท่อระบายน้ำมันสูงคุณเห็นไหมเนี่ย
เห็นไหมน้ำมันท่วมน้ำมันท่วมก็จริงแต่ดูสิมันท่วม
มันไม่ได้อยู่บนฝาท่อเพราะฝาท่อมันสูงกว่า
คือระดับน้ำมันท่วมไปไม่ถึงฝาท่อ
แล้วน้ำไอ้ที่ท่วมอยู่มันจะลงที่ไหน

มินิด้วยนะ ต้องเอาเครื่องสูบน้ำมาสูบลงฝาท่อครับ

บอกพี่กัดกันอีกทีนึงละกันหมู่บ้านประชานิเวศสาม
ที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
นี่ขณะที่ว่าเราให้รายงานสภาพอากาศรายงานเรื่องฟ้าฝนนะ
คุณผู้ชมก็ยังทักมาเลยบอกว่าเนี่ย
คุณอำพรที่บางไซอายุทยาก็ฝนกำลังจะตกนะคะ
โคราชตกหนักเลยตกตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วตอนนี้ยังตกอยู่
แหลมชะบังยังไม่หยุดน้ำไม่ท่วม
ยังไม่หยุดนะน้ำท่วมด้วยอยากให้ผู้ว่ามาดูหน่อย

อุตส่าห์ใส่รองเท้าบูธกันน้ำ ครับ
น้ำเข้ารองเท้าบูธหมดเลยน้ำมันสูงกว่ารองเท้าบูธครับ